นี่ คือตุ๊กกี้ชิงร้อยชิงร้าน มาเลยนี่

ลั่นระคังวิวาตามแบบชาวอีสานที่บ้าน
เกิดจังหวัดอุดรเนี่ยก็มีแม่แม่ต้นหอมก็ไปนะฮะชาว
ชาวไปคำชโนธอยู่แล้วก็เลยไป
นักรารานักร้องก็ร่วมงานกันอย่างคับข้างนะฮะ
คือจริงแล้วเขาคบกันมานานแล้วนะพี่หนุ่มเนาะ
ตั้งแต่ยังไม่มีอะไรเลย สิบสาม เขาคบมา สิบสาม ปี

เมื่อก่อนถ้าสมมุติเราไปเล่นเกมโชว์ที่เวิร์คพอยต์อย่างนี้

ตุ๊กกี้ก็จะคอยเปลี่ยนเสื้อผ้าให้เรานี่แหละ
เอ๊ะนั่นใครอยู่ซ้ายมือสุดตัวอะไรเนี่ยใครเนี่ย แดนเซอร์
มัมราโคนิกมัมลาโคนิกตอนนี้รอดจากความตายแล้ว
ตัวใหญ่อย่างนี้นะพี่มัม นางคงอ้วนขึ้น ก็แข็งแรงขึ้น
ใช่ ตั้งแต่เมื่อก่อนบูบูเนี่ยก็เป็นคนคนคนสักเนาะอยู่ที่เขาขายของเนาะ

ชีวิตนางชีวิตรักนางเป็นยังไงอะ
ชีวิตนางก็แบบว่าขายของอยู่ที่ข้าวสาร
แล้วก็วันหนึ่งนางก็มีรถมอเตอร์ไซค์อยู่คันหนึ่ง

คือเรียกว่าเขาล้มลุกคลุกคลานมาด้วยกัน
ขายเสื้อ สกรีนเสื้อ paint อะไรอย่างเงี้ย ช่วยเหลือแต่

มากค่ะพี่บูบูดูแลทุกอย่าง

ฉันออกมาทำงานแล้วให้สามีทำให้ฉันดีกว่ามั้ย

อยากให้สามีคุณเอากางเกงชั้นในอุดปากคุณแล้วจะตาย

อืมวันหนึ่งถ้ามายูโตขอให้มายูขย่ำ

ขอบคุณชะตาชีวิตที่ลิขิตทุกอย่าง

ชีวิตที่ไม่เคยคิดว่าจะได้มีวันนี้
ใช้ชีวิตตามบทบาทหน้าที่ในแต่ละวัน

ไม่เคยคาดหวังอะไรที่ไกลตัว

ทำมันให้สุดด้วยความสามารถที่มีอยู่

เรื่องก็รู้ว่าเป้าหมายต้องเป็นไปตามคาดหวัง
แต่บางเรื่องก็แลกมาด้วยน้ำตา
แต่มันคุ้มค่ากับการลงทุนเสมอ
ลงทุนกายมันก็ได้กลับมาแบบสุขกาย
ความสบายใจก็แลกมาใจต่อใจ

เป็นพี่เป็นน้องเป็นเพื่อนคู่คิด
ความรักของเราก้าวผ่านมาตลอด
ทุกรูปแบบที่สวรรค์ทดสอบจากศูนย์ถึงร้อย
ไม่เคยน้อยลงค่อยเป็นค่อยเดิน

ไม่ห่วงนอกจากเสียจากการคิดถึง

การแต่งงานไม่ได้วัดว่าจะรักกันไปอีกนานแค่ไหน
แต่วันนี้มันวัดค่าความเป็นลูกสาวได้มากเลยทีเดียว

คือเป็นการบอกกับทุกคนว่าแต่งงาน
ก่อนวันแต่งงานนางยังไปจัดสถานที่

แต่จริงแล้วนะจริงแล้วอะตุ๊กกี้อะ

เหมือนกับคนแบบว่าเราก็รู้จักกัน ทำงานด้วยกัน ตลอดโทรมา สิโทร

กันเนี่ย เขาจัดธีมเป็นแบบนาคี ทศพล
ราคีคุณโอ้โหเธอน่ะอีราคะ

การเขาบอกส่งคลิปไปหาคุณตุ๊กกี้

ชาวไปนะฮะแล้วก็มีหลายคนอะ

เปลี่ยนเบอร์บ่อยจังหนีหนี้หรือไง

เปลี่ยนนั่นแหละแล้วก็บอกว่าน้องไม่โทรหาโถ

รถเมย์รถเมย์ก่อน พี่ตุ๊กกี้รถเมย์ ทำไมคุยกันหลายคนจังเลยคะ

ทำไมคุณไม่คิดจะเชิญผมไปงานคุณบ้างเหรอครับ

ไปเอง พี่หนุ่ม จะบอกว่า
จะไม่มีงานแต่งชัยเลย

รถลาบ้านใหญ่ได้หมดเลยแต่สิ่งหนึ่งที่พ่ออยากได้แล้วก็

เลยหนูก็งงว่าคืออะไรอะเครื่องบินเหรอเรือดำน้ำเหรอ ปรากฏ เออเออเออ
ว่าแม่ก็เลยบอกว่าแต่งงาน
จริงเหรอพ่ออยากเห็นลูกสาวมีผัวอย่างนี้เหรอ?

เพิ่งรู้อยู่แก่ใจว่าลูกสาวก็มีแล้วผัวน่ะ อ่า

จารีตประเพณี ข้างบ้าน อืม

บ้านหลังบ้าน เขาก็จะถามพ่อตลอดว่าลูกสาวจะไม่แต่งงาน เขาจะได้รู้

ว่าเรื่องประเพณีขนบธรรมเนียมนี่สำคัญมากกับคนอีสานบ้านหนู

ไม่มีเลยค่ะหนูบอกเลยว่าแต่งงานเพื่อคุณพ่อ
แต่ถามว่าทายาทไม่มีค่ะหนูยังไม่
หนูยังไม่ได้เป็นคนดีพอที่จะมีลูกเหมือนหนุ่มกัญชัย เออ
นี่พูดน่าฟังตรงนี้เขาเป็นคนพูดน่าฟังตรงนี้
เมื่อพร้อมแล้วจึงมีพี่หนุ่มพร้อมแล้วพี่หนุ่มเลยมี

แต่คุณยืนยันนะครับว่าก๊อฟเบนจพลกับชาวในสารแนไปเองนะครับ

ในสายค่ะพี่ตุ๊กกี้ยังอยู่ในสายค่ะ
ตุ๊กกี้อยากจะบอกอะไรบ้าง
ชีวิตหลังมีงานแต่งงานแล้วเป็นยังไงบ้าง
มีแฟนดูกันอยู่ทั้งประเทศเลยนี่
เออจริงๆแล้วความรู้สึกของหนูอะเขียน
ไปในอินสตาแกรมแล้วล่ะค่ะว่า

หนูทำเพื่อคุณพ่อหนูก่อนอื่นต้องขอกราบ

คนรักตุ๊กกี้อยู่ในวงการบันเทิงที่ไม่ได้กราบเรียนเชิญทุกท่านเพราะว่าหนูมีความตั้งใจอยู่
ใจแล้วว่าหนู ทำเพื่อคุณพ่อแล้วก็ด้วยสืบเนื่องจากหนู ต่อมา

ก็อย่าโกรธอย่างอดกบหมดนะครับ
บอกแค่สี่ท่านแล้วก็จัดที่ที่บ้านแบบเรียบง่ายสบายๆแล้วก็อย่ากดอย่างอนหนูนะโดยเฉพาะคุณคุณกระจาภาแล้วก็คุณกัญชัยอย่ากดอย่างอน

ตอนนี้คุณก๊อฟเบนจพลเนี่ยนะฮะเขาไลน์เข้ามาหาผม

ไอ้กี้เนี่ยมันให้กูไปในฐานะดาราอาวุโส
นี้ อ๋ออ๋อคุณคุณก็เป็นคนก็จริงๆแล้วคุณก็เป็นคนตั้งใจจะไปไปขอพร

จริงก็น่าจะฝากชีวิตไปอยู่ที่นู่นไม่ต้องกลับมาเลยก็ได้นะฮะ

เอางี้พี่ตุ๊กกี้จะมี คุณกัญชัยคะคุณอย่าไปคิดมากขนาดนั้น
ตุ๊กกี้จะมีจัดงานที่กรุงเทพอีกไหมคะ

ทำงานแค่มีเพื่อนคุณพลลแล้วก็เพื่อนจ๊ะมีประเทศดีกันนี้

นะ คุณคุณพระดำคือคุณพระดำคงจะอยากมามากเหรอคะ
ฉันไปได้สิเธอถ้าเธอเชิญจะเชิญไม่เชิญ
เขาอยากไป ที่บ้านคุณพระดำแล้วก็บ้านคุณกระชัยสอง

เธอจะ แก้แก้แก้ตัวตอนที่ไม่ได้เรียนเชิญแล้วก็ทำให้คุณกระจายและคุณมดดำเกิดความงอนค่ะ โอเค ขอบคุณนะ โอเคครับผม ขอบคุณนะ
ครับคุณตุ๊กกี้ฮะขอบคุณครับ
ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ โอเค โอ้ยสองผัวเมียโอเคบ๊ายบาย ขอบคุณครับ